ที่พร้อมบุกยึดอำนาจอีกครั้ง

และอยู่รอดในโลกแห่งซอมบี้
จิตใจมนุษย์เป็นสิ่งที่ต้องระวัง
มากกว่าสิ่งไร้ชีวิตที่ไล่กัด
วันเสาร์และวันอาทิตย์นี้เวลาห้าทุ่มตรง
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง